ดูในเรื่องของที่เป็นกระแสในช่วงนี้เรื่องของการแต่งกาย
ว่ามันเหมาะสมกับอาชีพที่ทำอยู่หรือไม่
อันนี้คือไปเอากระแสจากเรื่องอื่นมามาลองดูในมุมกีฬาบ้างใช่ไหม

ห้าวดิ เป็นตัวเองดิ นี่
กางเกงสิฮะแม่ไม่รู้ยังใส่อยู่ไหมตอนนี้
ตอนภาพที่ทำอยู่น่าจะตอนที่คุมท่าเรือนะ
คือเขาไม่ได้มีห้ามคุณชนะว่าห้ามแต่งตัวแบบนี้นะครับ
ครับเอาไปดูอีกคนนึงนะครับโค้ชต่างชาติบ้างดีกว่าสีสันเยอะดีคนนี้
ว่าจะใส่สูตรที่ดูเรียบร้อยคือแบบนี้มันเป็นที่มาของคำที่บอกว่าแต่งกายครึ่งท่อน
แล้วคุณดูนะเขามีสูตรทุกสีนะครับอันนี้เรามีภาพให้พอ
เอาดูดิคือข้างบนอย่างเรียบร้อยเลยแต่ข้างล่างเนี่ยแหมไม่ไหวจริง
ไปดูของบรรดาโค้ชคนอื่นกันบ้างนะครับ ในไทยลีกส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดคล้ายนักฟุตบอลนั่นแหละ ดีครับ
เสื้อวงเสื้อวอร์มอะไรแบบนี้นะ จริงก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่
ส่วนโค้ชต่างชาติส่วนใหญ่จะเป็นสูตร

แต่ว่าพอมาไทยที่คุณชนะบอก

เอาไปดูกันที่ความเห็นของอาจารย์หลัง

หนึ่งในวิทยากรที่เคยอบรมโค้ชใน
ต่างนะครับก็เผยถึงเรื่องนี้ว่าปกติแล้ว

ฉะนั้นจะต้องดูว่าการแต่งตัวอย่างไร
จะได้ดูน่าเชื่อถือและเหมาะสม

เพราะว่ามีผลต่อความน่าเชื่อถือแล้วก็ภาพลักษณ์
ที่จะออกสู่สายตาประชาชนนะครับสำหรับ
แต่งกายก็ไม่ได้มีกำหนดนะว่าจะต้องแต่งแบบไหนอะไรยังไง
แต่ก็แนะนำว่าควรจะต้องเป็นชุดที่แต่งแล้วแลดูสุภาพ
ให้เกียรติคู่แข่งและให้เกียรติสนามการแข่งขัน
ครับคือตรงนี้มันก็เหมือนกับว่ากฎระเบียบแต่มันไม่มีการปรับไง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นบทบรรยัติจริงจัง
ควรจะต้องทำตัวอย่างไรแต่งตัวแบบไหน
ขนาดไหนก็ควรจะต้องแต่งกายให้เหมาะสมตามนั้น
ก็แล้วแต่นะครับเอาตามความสบายใจแล้วกันนะครับ
เพราะว่าบางทีเรื่องพวกนี้มันก็อยู่ที่เนื้อแท้ของคน
บางทีเราตัดสินคนจากภายนอกก็อาจจะไม่ใช่ ไม่ได้นะ